คุณผู้ชมมาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นสดร้อนกลางดึก

จ่อยิงไปปั้งปั้งปั้งสามนัด
แล้วเดินไปหาผู้ตายเอาเท้าไปเขียหน้าอก
เพื่อเช็คให้แน่ว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้ว
มากเลยค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
เอาจุดเกิดเหตุก่อนเป็นร้านสะดวกซื้อสาขาปากซอยลาดพร้าวยี่สิบห้า

สุดท้ายแล้วตำรวจสนพหนโยธินต้องลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณเคาน์เตอร์ชงกาแฟ
บริเวณด้านหลังเคาน์เตอร์ชงกาแฟค่ะคุณผู้ชม
ผู้ตายชื่อว่านายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์อายุสามสิบสองปีนะคะ
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อสาขานี้ค่ะ
หงายเสียชีวิตสวมชุดยูนิฟอร์มของร้านนะคะ
มีบาดแผลถูกยิงบริเวณด้านหลังทะลุหน้าอก

อกจากนี้ตำรวจยังไปพบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดมม

ตกอยู่นะคะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบสวนทราบว่านี่พี่ต้น
ลองฟังดูสาเหตุที่พี่ถามมาสักครู่
คือก่อนเกิดเหตุช่วงสักประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ร้ายรายนี้เข้ามาซื้อของภายในร้านซื้อเบียร์ไปสามขวดแล้วก็ของอื่นๆด้วยแต่ปรากฏว่าทำเบียร์เนี่ยตกแตก อะก็เลยเอาของอื่นเนี่ยไปชำระค่าสินค้าแต่ไม่ยอมจ่ายค่าเบียร์ที่ตกแตกก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ย อืม
คือทวงถามไม่พอใจสุดท้ายทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ก่อนที่จะมีพนักงานคนอื่นที่อยู่ในร้าน
มาช่วยเจรจาตกลงกันบอกว่าเอาแบบนี้
ให้คนร้ายชำระเฉพาะค่าสินค้าที่จะเอาออกไป
ไม่ต้องชำระค่าเบียร์ที่ตกแตกเท่านั้นแหละค่ะ
สุดท้ายดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่มีอะไรหลังจากนั้นคล้อยหลังมา
สักประมาณเที่ยงคืนคนร้ายรายเดิมกลับมา
แต่คราวนี้ควงปืนกลับมาด้วยเข้ามาถึงมาถามหา
ผู้เสียชีวิตเลยนะคะแล้วสุดท้ายพอเจอผู้เสียชีวิต
ปุ๊บเอาปืนที่พกมากระหน่ำยิงใส่ หลังจากที่ผู้ตายล้มลงแล้ว
คนร้ายอมหิตมากเดินเข้ามาเหยียบบริเวณหน้าอก
เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วเดินออกไปจากร้านสะดวกซื้อหน้าตาเฉยเลย
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปนะคะ
ปากคำพยานแวดล้อมนะคะเพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้

มีรายงานว่าคนร้ายคนนี้ไปก่อเหตุอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เป็นที่โรงพยาบาลสนามปฐุมธานีผมตกใจด้วย
นี่ฮะเดินเข้าไปแบบนี้แล้วไปยิงเขาตาย

มาดูฮะนี่คือผู้ชายสวมชุดรายพลางครับ
หมวกเบเร่สีแดงถือปืนหนึ่งกระบอก
เดินอย่างใจเย็นออกไปแล้ว
เพราะว่าก่อเหตุแล้วในโรงพยาบาลสนามสถาบันธัญลักษณ์
จังหวัดปฐุมธานีเมื่อตีสามที่ผ่านมา
เหตุเกิดที่หน้าห้องน้ำชั้นหนึ่งโซนผู้ป่วยชายครับ
มีคนเสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งรายสภาพนอนคว่ำหน้านะฮะ
ชุดผู้ป่วยสีน้ำเงินนะครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายสุขสรรเสวาพันธ์ถูกยิงที่ศีรษะ
เขาอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
คือตรงนี้คือถูกยิงประตูกระจกให้แตกก่อนพี่ต้น

เพราะว่าจริงเนี่ยมันมีโซ่คล้องอยู่นะฮะ
มีกระสุนปืนตกอยู่นะครับ
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาทางประตูหนึ่ง
จอดหน้าโรงพยาบาลสนามแล้วก็มาไล่ยิงจนคนเสียชีวิต
แล้วก็เดินออกมาขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปฮะ
เจ้าหน้าที่เอาไม้มากันพื้นที่เอาไว้นะครับ
แล้วก็ไม่ให้คนไหนเนี่ยเข้าไปโดยเด็ดขาดเนี่ยนะครับ
มีทั้งอุปกรณ์ที่กันพื้นที่เอาไว้
คือด้านในเป็นพื้นที่ของผู้ป่วยโควิด๑๙
เป็นพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดครับ
พันตำรวจเอกอภิชาติทองปานท่านผู้กำกับการสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับ
ท้องที่เกิดเหตุให้ข้อมูลบอกว่า
ว่าคนร้ายน่าจะไม่รู้จักกับผู้ตายเพราะคนตายเนี่ย
จะออกจากห้องน้ำมาแล้วถูกยิงเปรี้ยง

คนร้ายเนี่ยยิงใส่ประตูกระจกอย่างที่ผมบอก
เพราะว่าจริงเขาล็อกโซ่เอาไว้นะ

คนร้ายขับรถหนีออกไปทางประหลโยธินขาออกครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างเร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้ายมาสอบสวนและดำเนินคดี

ตามรายงานข่าวบอกว่าคนร้ายเนี่ยขับรถ
อิสุดีแม็กซ์สีขาวทะเบียน สามทพขขวด

ตอนนี้ไปถึงจังหวัดชุมพรแล้วนะคะ
คุณผู้ชม ต้องตามล่าค่ะ ต้องตามล่า
ตลอดทั้งวันติดตามนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับกุมตัวได้หรือเปล่านะคะ
ครบถ้วนนะคะสำหรับประเด็นข่าวเช้าในวันนี้นะคะ